ท่านผู้ชมครับเรื่องของบ่อนการพนันตอนนี้ก็เลยปราบรามกันใหญ่เลยนะฮะ
เมื่อวานนี้ที่ในกรุงเทพเจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นอยู่สองจุดเนี่ยนะฮะ
เป็นบ่อนลอยฟ้าแถวปิ่นเกล้าแล้วก็เป็นลักษณะของบ่อนแถวแถวดอนเมือง
ค่ะอ่าแต่ก็ไม่เจออะไรนะครับเจอแต่ห้องเปล่าเปล่า
แต่มันไม่ได้เล่นนานแล้ว ตรงจุดนี้ก็เจอนะฮะนี่แถวดอนเมืองนะครับ
วันนี้ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือว่าบชนนะครับพลตำรวจตรีปิยะตาวิชัย
ในฐานะโฆษกบชนด้วยแถลงเกี่ยวกับการตรวจค้นจับกลุ่มบ่อนพนัน
ย่าน ปิ่น เกล้าและดอนเมืองเมื่อ วานนี้นะครับ กอง บัญชาการ ตำรวจนครบาล นะครั

เป็นการไปจับกลุ่มจุดที่เป็นห้องพักรายวัน
อยู่ถนนสงประพาเขตดอนเมืองนะครับ
มีนายอำนวยเกียรติดอนเมืองเป็นเจ้าของ
ตอนที่บุกเข้าไปจับกลุ่มเนี่ยเจออุปกรณ์ก็จริงแต่ไม่มีนักพนัน

พบอุปกรณ์การเล่นตู้ไฟฟ้าหรือว่าตู้ลูกดีดสี่ตู้
ตู้ยิงปลาหนึ่งตู้โต๊ะพนันเสือมังกรอีกหนึ่งโต๊ะ

ก็เลยแจ้งข้อหาให้คนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองพักอาศัยซ่อนเร้น
เรื่องบ่อนพนันไม่ได้แจ้งเพราะว่ามันยังไม่ครบองค์ประกอบ
ใช่ค่ะไม่มีผู้เล่นไม่มีตัวเงินที่ไปเล่นการพนัน
มีแต่อุปกรณ์นะคะ มันต้องครบองค์ประกอบความผิด ถูกต้องฮะ

ส่วนที่ปิ่นเกล้านี่เป็นบ่อนลอยฟ้า
ที่แบบโอ้โหมีชื่อเสียงมายาวนาน
ที่เมื่อวานเรานำเสนอไปด้วยรอบหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจค้นนะฮะอยู่ในคอนโดแห่งหนึ่งนะครับ
สูงหกชั้นในซอยโรงพยาบาลเจ้าพระยานะครับ

ตอนนี้ติดป้ายเป็นห้องจัดเลี้ยงเรียบร้อยแล้วโล่งแบบนี้ค่ะ

คือคนที่เฝ้าอยู่เขาบอกโอ้ไม่มีแล้วเมื่อก่อนเนี่ยมันเคยเป็นบ่อน
เดี๋ยวนี้เป็นห้องสัมมนาเป็นที่จัดเลี้ยงสัมมนา
นายพุทธิพงศ์กลงทองเป็นผู้ดูแลอาคารนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็สอบถามข้อมูลนะ
เขาก็บอกว่า
คือตรงเนี้ยมีข้อมูลจากผู้ป่วยติดเชื้อโควิดสิบเก้า
บอกว่าเข้ามาเล่นบ่อนพนันที่นี่
ก่อนจะติดเชื้อก็เลยต้องมาตรวจสอบ

ไม่มีอ่ามันเคยมีมานานแล้ว
แต่เพิ่งติดโควิดสิบเก้าเนี่ยก็ไม่นานเนี่ย

ทางพลตรีปิยะบอกว่าจากการสอบสวนทั้งสองแห่ง
ผู้ดูแลสถานที่หรือว่าเจ้าของสถานที่ทั้งสองแห่งเนี่ย

พื้นที่ดอนเมืองนะตัวนายอำนวยบอกว่า
เคยเปิดเป็นบ่อนพนันจริงแต่ปัจจุบันเนี่ยไม่มีการเล่น
ส่วนที่ปิ่นกล้าผู้ดูแลอาคารก็ปฏิเสธนะครับ
บอกว่าไม่เป็นบ่อนไม่ได้เป็นบ่อนตามที่มีข่าวลือทางโซเชียล
ด้วยการ โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับ
เป็นช่วงที่มีการแพร่ระบาดเกี่ยวกับโรคโควิด นะครับ
มีการปรากฏข้อมูลข่าวสารนะครับในหลาย ๆ พื้นที่
โดยเฉพาะไทม์ไลน์ว่า มีบุคคลหนึ่งบุคคลใด
หรือคนเจ็บนะครับเข้าไป ปฏิสัมพันธ์ นะครับหรือไปที่หนึ่งที่ใด นะครับโดย
โดยมีการอ้างว่านะครับหรือให้ข้อมูลว่า
ไปในบ่อนการพนันที่หนึ่งที่ใดเหล่านี้เป็นต้นครับ
เราก็คงจะต้องดำเนินการขยายผลและสืบสวนจับกลุ่มหมดทุกรายครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยถามท่าน โฆษก บชน นะฮะ เป็นช่วง ที่ มีการแพร่ ระบาด
รีปิยาตา วิชัย บอกว่าเอออย่างนี้ก็แสดง ว่า เกิดจากโรคโควิด นะครั
ในพื้นที่ นครบาลในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยเราจะเรียกได้ไหมว่ามีการประกบข้อมูลข่าวสาร ประกอบอย่างไร
ไม่มี บ่อนพนัน ท่านก็บอกว่า คือ ถ้าจะพูดอย่าง นี้เนี่ย ดูนะครับไทม์ไลน์ว่า มีบุคคลหนึ่งบุคคลใดบุคคล ที่เจ็ด
ก็ไม่ได้หมายความว่าจะปฏิเสธอะไรนะ
เอาเป็นว่าถ้าประชาชนพบว่ามีข้อมูลเรื่องของบ่อนยังไงเนี่ย
ก็แจ้งมาที่ตำรวจก็แล้วกัน เดี๋ยวตำรวจจะไปตรวจสอบให้
จะไปกวาดล้างจับกลุ่มให้ แต่จะถ้าจะบอกว่าไม่มีบ่อนพนัน
เดี๋ยวก็จะหาว่ามาปฏิเสธอะไรอย่างนี้ท่านก็บอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า

ส่วนที่ลำปางค่ะทางฝ่ายปกครองเขาก็ได้รับแจ้งมา
เขาก็ไปตรวจสอบนะคะลักลอบเล่นการพนัน
แต่เล่นกันในบ้านแล้วอันนี้องค์ประกอบครบ
มีคนเล่นมีเงินมีอุปกรณ์การเล่นเห็นไหมคะ มี
มีผ้าปูด้วย ใช่ค่ะครบถ้วนค่ะครบถ้วนค่ะ
วันนี้สำคัญคุณมาสอนอันนี้อันนี้อุปกรณ์สำคัญ
ใช่ค่ะก็เนี่ยคนอายุน้อยสุดที่เล่นอายุ
สิบเก้า นะครับ บ่ายสองโมงวันนี้นะคะ
ก่อนนะคะบ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ในชุมชนหัวฝ่ายหมู่สี่ตำบลกล้วยแพะอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
มีผู้ที่ลักลอบเล่นการพนันสี่คนค่ะเป็นผู้ชายทั้งหมด
แล้วก็มีคนที่อายุน้อยสุดก็คืออายุสิบเก้าก็ร่วมเล่นอยู่ด้วยกันนะคะ
อันนี้อุปกรณ์ครบ มีทั้งอุปกรณ์มีทั้งคนเล่นมีทั้งเงินที่เป็นของกลางนะคะ
สิ่งที่เจอก็มีไผ่มีสำรับมีผ้าห่มเงินสดนี่มีหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
หนึ่งในนักพนันที่ถูกจับบอกว่าก็เพื่อนมาเที่ยวบ้าน ก็ไม่รู้จะทำอะไรกัน
ก็เลยเล่นไพ่กัน เล่นได้แค่ครึ่งชั่วโมงเองเจ้าหน้าที่ก็มาจับแล้ว
แม่เพิ่งครึ่งชั่วโมงเอง เพิ่งเล่นได้ครึ่งชั่วโมงคือเพื่อนมาเที่ยวบ้านไม่รู้จะทำอะไร
ที่หลังก็เปิดดูไทยรัฐนิวโชว์ เจ้าหน้าที่ก็จับส่งตำรวจนะคะสภ.เขลางนครก็ต้องดำเนินคดีข้อหาร่วมกันลักลอบเล่นการพนัน
โดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็เป็นเรื่องของการฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินด้วยนะคะทั้งหมดยอมรับสารภาพค่ะ
ส่วนในพื้นที่ตำบลทุ่งฝายอำเภอเมืองจังหวัดลำปางค่ะ เจ้าหน้าที่นะคะก็ไปจับกลุ่ม การลักลอบเล่นการพนัน
อันนี้บ้านอีกหลังนึงค่ะอยู่ในพื้นที่หมู่สองนะคะตำบลทุ่งฝ่ายค่ะ นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
จับนักพนันได้เนี่ยห้าคนนะคะเป็นผู้หญิงหมดเลย ของกลางก็มีอุปกรณ์การเล่นไพ่มีไพ่หกสำรับเงินสด สองพันสองร้อย บาท
เป็นลักษณะของอยู่ในห้องในบ้านนะคะก็ปิดประตูปิดหน้าต่างมิดชิดแถมยังติดกล้องวงจรปิดด้วยก็เลยเป็นหลักฐานเลย
เห็นรู้เลยใครมาเล่นอะไรยังไงบ้างนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยขอตรวจสอบภาพในกล้องวงจรปิดนะคะก็เลยเห็นว่าอ้าวที่ไปจับได้เนี่ยคือผู้หญิงห้าคน
ครับแต่ตามภาพมันก็หลายคนนะ ตามภาพในกล้องวงจรปิดไปย้อนดูอะก็มาเล่นกันหลายคนอะแล้วมีหลายวงด้วยอะค่ะ
โต๊ะเลยเนี่ยใช่ค่ะแต่วันที่เจ้าหน้าที่ไปจับอะมีแค่วงเดียวห้าคนผู้หญิงล้วน เหมือนบันทึกไว้ให้เลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณเจ้าของบ้านนะคะเจ้าหน้าที่บอกนะคะก็เดี๋ยวไปไล่ไล่ดูค่ะเจ้าหน้าที่บอกว่าเห็นภาพแล้วเห็นหน้าคนที่มาร่วมเล่นแล้ว
ก็เดี๋ยวนำตัวทุกคนแหละมาดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ โอ้โห นี่เขาไม่กลัวกันเลยเหรอเนี่ยใช่ไหมอืม
ไม่ได้เจอหน้าญาติพี่น้องนะพ่อแม่ลูกเมียนี่ไม่ได้เจอเลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับที่ศรีราชาจังหวัดชนบุรีเนี่ยตอนนี้ถูกประกาศให้เป็นพื้นที่สีแดง
หลวงพ่อน้ำหอมท่านโพสต์เนี่ยครับเดี๋ยวหยุดตรงหน้าจอนี้ไว้หน่อยนะครับ
ท่านโพสต์บอกว่าใครที่ไปบ่อนเก้ากิโลเป็นชื่อพื้นที่ วังหิน และเขาแตงอ่อน ไปตรวจซะ ค่ะ
ที่ไหนหลวงพ่อน้ำหอมนะฮะพระครูมัทุรสธรรมภาณนะครับ
จ้าวาดวัดรังศรีสุธาวาสหรือวัดไร่กล้วยนะครับ
ท่านเป็นเจ้าคณะตำบลสุรศักดิ์เขตหนึ่งตำบลสุรศักดิ์ที่ชนบุรีด้วย
เพราะตอนนี้ท่านคือกลุ่มเสี่ยงต้องกักตัวสิบสี่วันอยู่ในกุฏิ
เนื่องจากก่อนหน้านี้นะฮะหลังจากในพื้นที่ศรีราชานะครับ
มีคนติดเชื้อโควิดสิบเก้าจากบ่อนพนันจำนวนมากเยอะแยะไปหมด
แล้วก็มีแม่ค้าขายน้ำ แล้วก็ทำโรงทานที่บริเวณวัดเนี่ยมาติดเชื้อโควิดสิบเก้าอีก
จ้าวาดเองก็เป็นกลุ่มเสี่ยงไปเลย
ท่านเลยต้องกักตัวอยู่ในกุฏิอยู่ที่วัดนะครับทุกผู้ชมครับ
ไม่รับกิจนิมนต์อะไรเลยนะครับไม่เจอผู้คนพระลูกวัดเกือบสามสิบรูป
ก็ต้องกักกันหมดแล้วก็ตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้ากันหมด
ลำบากเลยทีนี้นะครับท่านก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้รับผิดชอบต่อสังคมหน่อย
อัตมาชี้ให้เห็นเลยว่าบ่อนมันอยู่ตรงไหนเผื่อเจ้าหน้าที่จะไปตรวจเพิ่มเติม
บ่อนตรงนี้นะฮะมีอยู่สามจุดนะครับในพื้นที่ศรีราชาจังหวัดชนบุรี
บ่อนเก้ากิโลบ่อนวังหินบ่อนเขาแตงอ่อนไปตรวจซะเดือดร้อนไปทั่ว
นี่ท่านเจ้าวาดบอก โอ้โห ค่ะ อืม